มาดูปัญหาคนเร่ร่อนต้องยอมรับว่าแถวหัวลำโพง
คนเร่ร่อนมีอยู่เป็นจำนวนมาก
ผู้หญิงคนหนึ่งยืนรอรถเมย์อยู่
ชายเร่ร่อนเข้ามาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เธอตกใจสิฮะตกใจแล้วชายเล่ร่อนคนนั้น
ถูกปฏิเสธจะไล่ทำร้ายเธอต้องหนีขึ้นรถเมย์
มาแล้วเดินล้อมหน้าล้อมหลังล้อมหน้าล้อมหลังอยู่นะครับ
ผู้ก่อเหตุนะฮะใส่หมวกสีขาว มาขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขารอรถเมย์อยู่
แล้วก็ต้อนนะฮะต้อนหน้าตอนหลังต้อนหน้าตอนหลัง อืม
จนกระทั่งรถเมย์โอ้โหโชคดีจริงที่รถเมย์มาเนี่ยนะฮะ
แล้วดูท่าทางจะต้อนหลายคนนะเมื่อกี้ค่ะนะฮะนี่เป็นภาพจากกล้อวงจรปิดที่ผมเล่าไปครับ
ผู้ชายคนนี้ใส่หมวกแก๊ปสีขาวเข้าไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ป้ายรถเมย์
แล้วขอมีอะไรด้วยนะครับขอมีอะไรด้วยผู้หญิงตกใจเลยครับ
ตกใจรถเมย์มาพอดีนะครับผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปเหมือนจะทำร้ายนี่
แล้วมีการเถียงกันด้วยนี่นี่นะฮะ
กระเป๋ารถเมย์ลงมารีบชี้หน้าชี้หน้า
ผู้ก่อเหตุก็เดินหลบไป ผู้สื่อข่าวนะครับไปคุยกับผู้หญิงคนที่ถูกชายเล่ร่อน
จะทำร้ายเนี่ยนะเธอเล่าให้ฟังบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ยืนรอรถเมย์อยู่ที่ป้ายข้างสถานีรถไฟหัวลำโพง
ประมาณตีห้าครึ่งโอ้โหยังไม่ยังไม่สว่างเลย
จะไปทำงานจู่มีผู้ชายเล่ร่อนเดินเข้ามา
พูดจาคุกคามบอกขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย

เขาต่อยหน้าเธอเลยนะนะฮะต่อยหน้าเธออย่างแรงนะครับ
เพราะดีนะครับที่คนขับรถเมย์ลงมาช่วยเอาไว้
ถ้าไม่ได้พี่เขาช่วยเธออาจจะเจ็บหนักกว่านี้นะครับ
มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากคนใจบุญแหละ
ที่เอาบริจาคอาหารนะฮะเครื่องดื่มนะครับ
ให้กับคนเล่ร่อนพอมีของกินเขาก็อยู่ไง
มีของกินเขาเขาก็อยู่ ผลกระทบที่ตามมานะครับ
ก็คือปัญหาขยะทิ้งเลี่ยลาดสกปรกขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทาง
แล้วก็มีตังค์บางคนให้ตังค์

กินเหล้าก็เสียงดังทะเลาะวิวาส

ก็มาคุกคามคนที่เป็นประชาชนทั่วไปแบบนี้

รู้สึกหวาดระแวงค่ะต่อไปนี้เหมือนว่าเราก็ไม่ไว้ใจแล้ว
แล้วเราก็คือกลัวไปเลย
ก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะลดน้อยลงไปรอบนึงอะค่ะ
เพราะว่าหัวลำโพงเขาจะกั้นพื้นที่ไม่ให้เข้าด้านในแล้วใช่ไหมคะ
เหมือนว่าเขาก็ไม่มีที่หลบแดดหลบฝนแล้ว
พอทีนี้พอช่วงที่ว่ามีคนมาแจกข้าวเยอะแบบนี้
เขาก็คือมารอรับข้าวกันอีก
ตอนรับข้าวบางคนก็คือเอาไปขายต่ออะไรแบบนี้ค่ะ

อันนี้จากคนที่แถวนั้นเขาเล่าให้ฟังนะ
ก็กลายเป็นว่าคือข้าวหรือของอะไรที่แจกไปก็คือ
ขายใช่ค่ะเอาไปขายแล้วก็มาซื้อเหล้าก็ทะเลาะกันทะเลาะกันเองแถวนั้นแหละค่ะ
นางสาวธนกมลเงินแจ่มครับหัวหน้ากองบริหารงานทั่วไป
ฝ่ายบริการโดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทย
ท่านก็บอกเห็นสอดคล้องกับพี่คนเมื่อกี้
บอกเหตุผลหลักเลยที่ชายเล่ร่อนนะฮะไปทำร้ายร่างกายคือนี่แหละ

หลังจากนี้การรถไฟเดี๋ยวเขาจัดระเบียบคนเร่ร่อนนะ
ผลักดันด้วยการฉีดน้ำทำให้พื้นเปียกจะได้นอนไม่ได้
โดยการรถไฟดูแลพื้นที่เพียงในเขตรั้วสีเขียว
ของสถานีรถไฟไงนะฮะ
คือส่วนคนเล่ร่อนเนี่ยมักจะอยู่ริมคลองบ้าง
เป็นพื้นที่ของกรทมกรทมฟังไว้นะฮะ
คือการรถไฟบอกไม่มีอำนาจจะไปดูแล
อย่างไรก็ตามครับฝากถึงผู้ใจบุญด้วย

ก็เห็นใจกันเอาอาหารไปให้กันอะไรกัน
แต่มันมีปัญหานี้เกิดขึ้นมา ท่านก็ลองพิจารณาดู
ว่าถ้ายังแจกอาหารต่อไปอะไรแบบนี้
ปัญหาแบบนี้มันจะจบไหมนะครับ
การรถไฟจะแจกใบปลิวขอความร่วมมือ
แจกอาหารบริเวณนี้เนื่องจากก่อปัญหาอื่นตามมา
ไม่ว่าจะเรื่องขยะเรื่องแย่งอาหารกัน
จนนำไปสู่เรื่องที่เราเล่าไปทั้งหมดครับ

คนก็ต้องใช้ป้ายรถเมย์ตรงจุดนั้นนะคะ